งานนี้ขอยกความดีความชอบให้ชีเมพิชชนาธิ์ครับ
ทำดีมีความชอบเพราะชีมอบคลิปยั่วของเฮียป้อง
ให้ชาวเราต้องร้องโอ้
Catch another flight. Yeah. The apple bottom make 'em wanna bite. I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. กรอบที่ตับแม่เมย์งามๆเพราะนานๆจะได้เห็นเฮียป้องยั่วๆบดบดยั่วๆบดบดๆขนาดนี้
สารภาพตรงๆ ไม่ได้มองชีเมหรือชีเฟิร์นเลยสักกระนิด เพราะใจมันติดอยู่ที่กล้ามล่ำๆของเฮียค่ะเฮียขา
คราวหน้าขออีกจักคลิปหนึ่งนะ